ส่วนกรณีเรื่องของปืนที่ใช้ยิงเนี่ยนะคะที่คุณเสกบอกว่าเป็นของเพื่อนใช่ ไหมคะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมออกหมายเรียกเจ้าของปืนมาให้ปากคำด้วยนะคะ
แล้วก็ให้ประชาชนแจ้งความลงบันทึกประจำวันด้วยถ้าหากว่าพบทรัพย์สินเสียหายค่ะ
ส่วนผลการตรวจตัวยาในปัสสาวะที่เป็นสีม่วงเขาบอกว่าจะทราบผลเย็นวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้พูดถึงกรณีอาวุธปืนที่นายเสกโลโซนำไปใช้ก่อเหตุ
ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบว่าเป็นของใครค่ะ
โดยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเตรียมออกหมายเรียกเจ้าของปืนมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็จะสอบสวนในเชิงลึกต่อไปด้วย
ซึ่งเสกโลโซเองก็ไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดเป็นพิเศษค่ะ
ตำรวจก็ดำเนินคดีไปตามขั้นตอน

ในอนาคตอาจจะมีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องได้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งตำรวจจะดำเนินการทางคดีต่อเสกโลโซถึงที่สุดด้วย
ทั้งคดีที่ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในท้องที่สนคันนายาว

แล้วก็คดีการยิงปืนขึ้นฟ้าในที่สาธารณะที่สพพรมคีรีด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งหมดค่ะ
ส่วนคดีอื่นก็คือเรื่องการติดตามเจ้าของอาวุธปืนและผู้จัดหาปืน

สำหรับกระสุนที่เสกยิงขึ้นฟ้าเบื้องต้นยังไม่ได้รายงาน
ว่าสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรายใด
แต่หากประชาชนคิดว่าได้รับความเสียหายหรือว่าพบแล้วว่าเสียหายจริงเนี่ย
ก็สามารถไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สถานีตำรวจจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยได้แจ้งกับผู้บังคับการจังหวัดว่าต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพราะว่าต้องการให้เป็นอุทาหรณ์กับประชาชน
ที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
หรือว่าขาดสติกระทำการแบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ
ส่วนประเด็นที่หลายคนก็น่าจะติดตามกันอยู่นะคะ
เรื่องของผลการตรวจหาสารเสพติดของเสกโลโซ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
รายงานผลตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ
พบว่ามีสารเมดแอมเฟตามีนอยู่ในกลุ่มยาเสพติดประเภทยาไอซ์หรือยาบ้า
ซึ่งสารเสพติดทั้งสองชนิดนี้อยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะคะ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว
ก็จะแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเพิ่มเติมไปด้วย
ส่วนกรณีที่มีประวัติเคยเสพยาเสพติดและเข้ารับการบำบัดมาก่อนแล้ว

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
คดีนี้ไม่เข้าเงื่อนไขฟื้นฟูค่ะ
ความผิดฐานอื่นทั้งคดีอาวุธปืนและคดีต่อสู้ขัดขวาง
เพราะฉะนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ